จะมีพึ่งมาทำรังได้สักกี่รังกัน

คุณดูพึ่งหลวงมาทำรังที่ต้นไม้ต้นนี้
เป็นร้อยรังแล้วจ้า
เอาสิใครจะกล้าเดินไปตรงนี้

ทำไมอะ คุณชนะชอบอยู่ใกล้พึ่ง
ก็ดีอยู่กับเขามันก็ดีแหละ

ก็พึ่งน่ารักเอาแต่ต่อไม่ได้ข่าวเนี่ย

คุณนับไหวไหมว่ามีรังพึ่งเท่าไหร่

คือต้นไม้ต้นนี้มันคือต้นใส่
แล้วมันเป็นต้นไสขนาดใหญ่ด้วยอยู่ในป่าบนสรรเขา
เหนือน้ำตกแม่ปลายนะคะอยู่เขตบ้านขามหมู่หนึ่งตำบลหัวเมือง

อยู่ในพื้นที่ป่าเขตอนุรักษ์อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนนะคะ
แล้วถามว่าทำไมเพิ่งมาทำรังเยอะแยะมากมายขนาดนี้ นั่นสิ
นายอำเภอเมืองปานท่านบอกว่าก็น่าจะเกิดจากที่ว่าป่าแห่งนี้มีความอุดมสมบูรณ์มาก
แล้วก็เจ้าหน้าที่กับชาวบ้านก็ร่วมกันทำแนวกันไฟค่ะคุณ
แล้วก็ดูแลพื้นที่ป่าแห่งนี้อย่างดีไม่ได้ให้มีใครเข้ามารบกวนเพราะว่าเป็นอุทยานแห่งชาติด้วย
ทำให้ฝูงพึ่งหลวงเนี่ยอบพยพกันมาทำรังบนต้นไสต้นใหญ่ต้นนี้
แรกมาไม่เท่าไหร่ผ่านไปผ่านไปรังใหญ่ขึ้นเรื่อย
จนตอนนี้ขยายรังไปจนเต็มต้นอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
นั่นไง แต่ก็อาระบังนิดนึงถ้าเกิดว่าเดินผ่านไปผ่านมาแถวนั้นเนาะเพราะว่ามันเยอะจริง
ทำตัวไม่ดีพึ่งต่อยนะ โอ้ยใช่แต่ก็ดีแหละชอบให้พึ่งต่อยอยู่แล้ว อืม